เอาหมอช้างหน่อยอาบแสงจันทร์อีกแล้วอาบอีกแล้วอาบอีกแล้วเหรอมันจะอาบอะไรกันบ่อยๆเนี่ย
แต่วันนี้ไหว้ใครใครมีพวกอุปคุฎอะเอาอุปคุฎออกมาดี ผมมี
ผมมีเพราะอุปคุฎวันนี้เป็นวันเป็นวันที่แบบตรงกับวันพุธวันนี้วันพุธป่ะแองจี้
พุธค่ะวันพุธแล้วตรงกับวันพระใหญ่ถ้าสมมุติเอาตามจริงจริงเขาเรียกว่ามันเป็นพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
แต่ก็คือวันนี้พระจันทร์จะใหญ่ที่สุดคืออะไรวะมันพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คือถ้าสมมุติวันพุธคืนวันพุธตรงกับวันพระเขาเรียกว่าเพ็ญพุธ
เขาเรียกวันพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้ อีหนุ่มมึงบาปต่อไปเถอะ
อ้าวก็เมื่อกี้เขาเป็นคนพูดเองอะ ก็ไม่รู้ว่าวันพุธหรือเปล่าวันนี้วันพุธหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือเราจะเห็นพระจันทร์ใหญ่มาก เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราจะเห็นพระจันทร์โอ้โหรูปช้างเด้อ ค่ะ
บอกขอขอรูปอย่างนี้คุณอย่าไปเอารูปแบบอะไรอย่างนั้นนะ
มัยก่อนมาใส่ไม่ได้แล้ว เออ รุ่นเมื่อก่อนไม่ได้ เออเหมือนน้องอ่างเปาอะสมัยก่อน เออเห็นนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนเป็นไงอะคะ อืม คือ ซึ่ง
เนี่ยพระจันทร์เนี่ยก็เหมือนเกี่ยวกับการน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้ว
นะปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์แต่ถ้าสมมุติ
ถ้าเราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเกี่ยวกับการอาบแสงจันทร์เนี่ย
เขาบอกวันนี้แหละเป็นวันที่อาบแสงจันทร์ดีนะฮะเป็นวันที่มารวมกันในวันเดียว
หนึ่งเป็นวันพระใหญ่หนึ่งแล้วนะสองเป็นวันเพ็ญพุธวันเพ็ญพุธเนี่ย
คนก็จะเชื่อเรื่องพระอุปคุตกัน เขาเชื่อเรื่องพระอุปคุตว่าพระอุปคุตเนี่ย ค่ะ
เป็นพระอรหันต์ที่ยังอยู่ใต้สดือทะเลแล้วที่แบบใครบูชา
แล้วก็จะแบบว่าไม่อดไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมุติทุกวันพระตรงกับวันพุธ
โดยเฉพาะวันพระใหญ่ตรงวันพุธเนี่ยเขาถือว่าเป็นวันเพ็ญพุธ ค่ะ
วันที่พระอุปคุฎเนี่ยจะขึ้นมาประทานพรให้กับทุกคน
เหนือเขาถึงจะมีการตักบาทเที่ยงคืนเขาเรียกว่าเออตักบาทเที่ยงคืนเนาะ
ก็วันเป็นพุธเนี่ยแหละก็หลายหลายคนบอกอ้าวใครมีพระอุปคุต

อย่างที่เรารู้กันนะฮะแล้วก็วันพระอุปคุฎที่วันนี้จะเชื่อว่า
อุปคุฎจะขึ้นมาจากสดือทะเลทางโหรศาสตร์ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง
เพราะว่าบางราศีเนี่ยดวงดาวราหูแห่งความมืดเนี่ยครอบงำ
เช่นราศีเมษราศีตุลสองราศีเนี้ย
ลักษณะด้วยใช่ไหม ลักษณะด้วยนะ ลักษณะด้วย
เมฆกับตุลเมฆกับตุลนะฮะให้ไปทำบุญเช่นเทียนเอ่ยหลอดไฟเอ่ย
หรือถ้าเอาจริงเหมือนเหมือนแบบว่าเอาสะดอกเคาะให้เลือดตกยางออก
บริจาคเลือดง่ายสุด ริจาคเลือด จริงเหรอบ
พี่หนุ่มราศีนี้เหรอคะ ของพี่ลักษณะตุล
เขาบอกให้เลือดออกไปซะนะฮะ
ซุปเปอร์มูลเนี่ยก็คือที่เขาบอกว่าพระจันทร์มันจะใหญ่เหลือเกิน
ไปจะเห็นพระจันทร์ใหญ่ที่สุดในรอบกี่ปีก็ไม่รู้
จำไม่ได้ ไปอาบที่ไหน อาบแสงจันทร์ไหม
เดี๋ยวก่อนก่อนจะหาแสงจันทร์วันนี้มีที่ไหนฝนตกเว
อ โอ้ ยจะไม่เมื่อก่อนพาผมไปอาบ ฝนตกมาก็นั่งอยู่นั่นน่ะโอ้ แต่ฝนตก ที่ไหนอะ ที่ไหนที่ไหน
ไปอะไรนะ เธออย่าไปพูดนะเธออย่าไปพูดนะดาราคนเขาตบปากเธอนะ
เธออย่าไปพูดนะหนุ่ม ไม่ใช่ไม่ต้องไปพูด สังขะเหรอคะ
คือดาราคนอื่นนั่งกันเป็นแถวอย่างนี้เธอดาราสามแถวนั่งกันเรียงกันเลยเธอ อ่า
ทำไปทำมาตอนนี้ฉันถามอ้าวครูอาบแสงจันทร์ไปไหนแล้วอ๋อมีเมียไปแล้วไปไหน

ไปโอ้ไปกันหมดเลยแก้มบุ๋มเนี่ยตัวดีเอาเธอฉันยังอ่านไม่จบนะ ไปอาบแสงจันทร์
ไปรับแสงจันทร์ขณะที่เราเวียนเทียนเนี่ยก็แบบว่าถือว่ารับแสงจันทร์แล้วล่ะให้มีสติ แล้วก็ให้เรามีพลังบวก วันพระลดละเลิกลดความอำมหิตลดความชั่วในจิตใจเข้าใจไหม ค่ะอ่า เออผมจะบอกให้นะ
คุณต้องหยุดพูดคำว่าอำมหิตนะ เออฉันโดนฟ้องนะเธอ ฉันโดนฟ้องเออเธอ ด้วยคำนี้เธอ กอดคอกันแหวว ภาพยนตร์เรื่องใหม่ ตายแล้วกอดคอกันแหวว ด้วยคำนี้ด้วยคำนี้

อะไรอย่างนี้เนี่ยเป็นมดดำมาสี่สิบกว่าปีทำไมแบบว่าฉันต้องมาเจออะไร
ต้องมาอยู่กับอีพิธีกรคนนี้
แบบภาพยนตร์เรื่องกอดคอกันแหววเธอ ข่าวใส่ไข่